ครอบครัวสหวงษ์ได้ทำพิธีเก็บอัฐิของปอทฤษฎีสหวงษ์ที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์
โดยแบ่งอัฐิออกเป็นสามส่วนและนำเท่ากระดูกไปลอยอังคารที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
เช้าวันนี้เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาครอบครัวสหวงศ์โดยมีคุณพ่อสงวน คุณแม่พิสมัย ป๊อปปี้วิทยวัฒน์ ปินชวนันท์และโบแวนด้า รวมถึงญาติสนิทจำนวนหนึ่ง
เดินทางมาที่วัดกลางพระอารามหลวงเพื่อเก็บอัฐิของปอทฤษฎีจากนั้นได้ทำพิธีทำบุญฉลองอัฐิ
โดยมีพระสงฆ์เก้ารูปร่วมสวดแปรธาตุภายในศาลาธรรมานุภาพ ด้านคุณพ่อสงวนสหวงศ์เป็นตัวแทนครอบครัว
กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานพี่น้องจากทั่วประเทศ
รวมถึงบุคคลในวงการบันเทิงและสื่อมวลชนทุกสำนักที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว
นอกจากนี้คุณพ่อสงวนยังได้เปิดเผยอีกด้วยว่าจะเก็บอัฐิของปอทฤษฎีไว้สามที่
คือที่วัด บ้านที่บุรีรัมย์และบ้านที่ลาดพร้าว
รวมถึงส่วนหนึ่งจะเก็บไว้บรรจุในล็อกเก็ตทำเป็นสร้อยคอให้น้องมะลิ
ทายาทคนเดียวของปทฤษฎีซึ่งคุณพ่อสงวนให้เหตุผลว่า
ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
จะไปวันวันวันพุธ ว่าจะออกแต่นี้แต่เช้า
อย่างที่เอาไว้ที่บ้าน ก็มีครับแบ่งเป็นส่วนๆไว้ที่บ้าน ครับ
ที่บ้านแล้วก็ที่บ้านที่บุรีรำบ้านที่กรุงเทพ
ก็คิดว่า เราก็เอาส่วนหนึ่งของพ่อเขาเนี่ยนะครับ
ทำเป็น ที่เป็นอะไรสำหรับมะลิ

เพราะว่าอยากจะให้ มะลิอยู่กับพ่อ
ในโอกาสนี้ผมก็ อยากจะกล่าวขอบคุณ นะครับในทุกๆส่วน
ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณทาง โรงพยาบาลรามาธิบดี นะฮะ
ในทุกส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะที่รักษาปอ
คือทั้งคณะแพทย์และพยาบาล
ซึ่ง ได้ดูแลปอ ด้วยความมีน้ำใจ จนสุด
ความสามารถมีประชาชน ทั่วประเทศ ทุกคนทุกแห่ง
ได้ให้กำลังใจ ได้ให้ความห่วงใยมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งวันสุดท้าย
ผมว่าส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพราะสื่อมวลชนครั้งหนึ่งนะครับ
พี่ปอ อาจจะ เกิดมาในครอบครัวเกิดมาไม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่
แต่เขาก็จากเราไปด้วยความยิ่งใหญ่
นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจที่สุด
คุณผู้ชมสามารถรับชมคลิปเสียงฉบับเต็มของคุณพ่อสงวนสหวงศ์ที่ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์
หลังเก็บอัฐิของปทฤษฎีพร้อมขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังสำคัญ
ในการส่งพระเอกชื่อดังสู่สวรรค์ได้อย่างยิ่งใหญ่ ติดตามได้ทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ